ต้องเติมคำว่าอดีตไปข้างหน้าแล้วเนาะผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เพราะว่าไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเรียบร้อยแล้วตามมติคณะรัฐมนตรีก่อนหน้านี้วันนี้

ปฏิบัติภารกิจที่ถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายไปก่อน
กว่าภารกิจจะเสร็จสิ้นในการช่วยทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำค่ะ
ผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ
ท่านก็ส่งข้อความไปทางกลุ่มไลน์ของจังหวัดนะคะ
ไปถึงข้าราชการในภาคส่วนต่าง

ผมต้องขออนุญาตออกจากกลุ่มไลน์ครับ
ด้วยต้องเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ที่จังหวัดพยาว
ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ทำงานร่วมกันมาอย่างดีเยี่ยม
ผมชื่นชมในผลงานของเพื่อนร่วมงานทุกท่าน
ในการปฏิบัติงานบางครั้งย่อมมีความขุ่นข้องหมองใจเป็นธรรมดา
หากผมได้ล่วงเกินท่านใดไปต้องขอกราบขออภัยด้วยใจจริง
ผมขอฝากผลงานและหลักการดีที่ได้วางไว้แล้ว
หากได้สารต่อผมเชื่อว่าเชียงรายของเราจะเจริญยั่งยืนอย่างแน่นอน
เดือนในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายคงจะเป็นความทรงจำที่มีค่ายิ่ง
และตราติดในใจของผมไปชั่วชีวิต ผมรักเชียงรายและทุกคนมาก
ผมคงไม่บอกว่าผมจะลาเชียงราย เพราะเชียงรายได้ติดราในดวงใจผมไปตลอดชั่วนิรันดร์แล้ว
สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านและขอกล่าวอย่างจริงใจอย่างสุดซึ้ง
ว่าผมภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านโดยเฉพาะในยามวิกฤต
กราบขอบคุณทุกพลังและดวงใจของเจ้าหน้าที่และชาวเชียงราย
ที่ได้ส่งผลให้มีผลงานอย่างโดดเด่นในวันนี้
ผมรักเชียงราย ผมรักทุกคน มาแล้ว
ซึ่งก็อย่างที่บอกล่ะค่ะว่ายังมีคนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ก็ยังอยากให้ท่านผู้ว่านโรงศักดิ์อยู่ต่อ
ให้ร่วมกันลงชื่อเพื่ออยากจะขอให้ท่านกลับมาอยู่ที่เชียงรายนะคะ
ทีนี้ทางด้านนายชัดชัยพรมเลิศประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ลงนามในคำสั่งกระทรวงมหาดไทยค่ะ
มอบหมายให้นายนรงศักดิ์ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
เฉพาะภารกิจอำนวยการและบริหารจัดการช่วยเหลือผู้สูญหาย
บริเวณวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป
จนกว่าภารกิจดังกล่าวจะแล้วเสร็จหรือมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ
ก็กำลังรอกันอยู่แล้วครับว่าจะสามารถแข็งแรงออกมาได้วันไหนนะ